ชื่อนายธนกรเลิศพนาสินครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ผมเป็น ผู้พิการทางด้านออทิส ติก ผมเป็นคนชงเครื่องกาแฟต่างๆ

มันไม่ยากครับดีใจที่ได้มาทำงานที่นี่
ผมมาจากศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก
ชื่อว่าสนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต
มันเงียบมากสงบ
มันมีรูปภาพวาดต่างๆพร้อมกับระบายสี
ผมสนิทกับพี่หมวยผู้จัดการร้าน

เป็นคนที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เขาเขาสอนให้ด้วยครับผม พี่กรณ์เป็นเป็นเด็กที่น่ารักความจำดี
ที่เขาเป็นเด็กพิเศษเขามีการพัฒ
การที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์ หรือว่าการทำออเดอร์

สูตรตัวแต่ละกาแฟค่ะมันคนละสูตรกัน
เขาสามารถทำได้โดยที่ไม่ผิดพลาดเลย
แล้วเขาสามารถทำอะไรซ้ำได้
โดยที่ไม่มีการบ่นว่าเหนื่อยท้ออะไรอย่างนี้
คือปกติสังคมของเราอะค่ะ
จะไม่ค่อยให้โอกาสสำหรับเด็กพิเศษเท่าไหร่
ผู้พิการทางหู แล้วก็เด็กพิเศษ
สามารถทำงานร่วมกับคนปกติได้
เพราะว่าตอนเด็กเขาก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า
คุณหมอบอกสงสัยจะเป็นออทิสติกก็เลยงง
เราก็ตั้งใจที่จะให้เขาเติบโตมาอย่างดีนะครับ
ก่อนที่จะรักษาลูกต้องให้พ่อแม่เข้าใจก่อน
จริงแล้วเขาสามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้มากมาย
มันจะมีอยู่ทีนึงผมเป็นคนที่ เวลากินข้าวอะ

อย่างเช่นผมดูทีวีดูการ์ตูนดูซีรีส์
พอผมนั่งดูต่อเนี่ยพอจบปุ๊บผมกำลังจะมาล้าง
กลับมาปุ๊บจานล้างวางตากไปแล้ว
ผมก็จะเป็นคนที่โดนคุณยาย
ต่อว่าว่าเนี่ยทำไมใช้พี่กรล้างจานนะ
อย่างนี้สมมุตินะรองเท้าเรากะว่าเดี๋ยวเราจะจะออกมาเราก็จะไปแล้วใช่ไหม

การดูแลเด็กพิเศษหลักๆที่เราทำ

สร้างความอบอุ่นให้เขาให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย
เขายังมีคนที่รักเขาจริงๆนะครับ

แล้วสุดท้ายก็ต้องให้โอกาสเขานะครับ

ความยากของการดูแลกรก็คือเราจะต้องใกล้ชิดเขา

ให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคนที่รักเขาจริงๆนะครับ
ก็คือต้องใกล้ชิดค่ะเป็นความอบอุ่น
ทุกคนต้องช่วยกันที่จะสังเกตเขาว่าเขาต้องการอะไร
แล้วเราก็หาวิธีสอนเขาแนะนำเขาอะค่ะ

เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้เอง
พาไปเรียนด้วยกัน
จากที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยก็มานั่งติวให้

ก็ต้องฝึกให้เขาเขียนตัวเล็กลงเล็กลงให้ให้เป็นธรรมชาติ
ก็เรียนจบแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่า

เขามีโครงการที่ฝึกอบรมของศูนย์พัฒนาเด็กพิเศษ

พอเรียนเสร็จได้มีการติดต่อกันกับทางคาเฟ่เมซอนนะคะ
สิ่งที่เราเห็นเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเขาประสบความสำเร็จ
กาแฟ ห้าสิบ สูตรจำได้หมดเลย
เกินเกินกว่าจะภูมิใจแล้วฮะทั้ง
มีพี่ที่แบบทั้งคนดีแล้วก็เป็นห่วงเป็นห่วงผม
มากๆ แล้วก็ยิ่งสามารถดูแลตัวเองได้
ก็ใครจะคิดแล้วว่าพี่จะออกไปทำงานแล้วก็มีรายได้หาเงินอย่างนี้ได้
ที่ได้ให้โอกาสน้องกรในการที่มีงานทำแล้วก็มีรายได้
จริงๆแล้วเขาสามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้มากมายนะครับ

ใช่หน่วยงานที่อื่นๆไม่เพียงแต่เท่าที่เราพบเห็นนะครับ
อยากจะให้โอกาสกับคนพิเศษเหล่านี้กับเด็กเหล่า นี้นะครับ น้อง
ให้โอกาสที่เขาได้ไปทำกิจกรรมไปพัฒนา

อย่าไปมองว่าเขาเป็นเป็นคนไร้ความสามารถไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคม
ปัจจุบันมีผู้ป่วยออทิสติกทั่วประเทศประมาณ สามแสน คน
ซึ่งมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามหมื่น คนเท่านั้น
ที่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี และได้รับโอกาสในการประกอบอาชีพ
ที่ช่วยสร้างงานที่มั่นคง ส่งเสริมคุณภาพชีวิต
และสร้างความเท่าเทียมในการดำรงชีวิตให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส
ซึ่งเป็นไปตามทิศทางการดำเนินธุรกิจ
ควบคู่ไปกับการสร้างประโยชน์แก่สังคม ชุมชนอย่างยั่งยืน